กลับมาที่บ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
ไปดูคู่รักข้าวใหม่ปลามันนิดนึงนะคะ
อายกมลเนธแล้วก็ว่านไฉค่ะ
จะมีลูกหรือยังท้องหรือยัง
แต่ว่าคู่นี้บอกว่าหนูไม่รีบนะคะ
คู่นี้เขาจูงมือสละโสดไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะแต่เรื่องความหวานยังคงอบอวนจนหลายคนอิจฉาไปเลย
ล่าสุดค่ะมีโอกาสได้เจอเจ้าตัวนะคะสาวอายเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มารีวิวชีวิตหลังแต่งงานให้ได้ฟังกัน
ซึ่งตัวเธอค่ะบอกว่าโหยพี่หนูแฮปปี้สุดเลยค่ะ
การใช้ชีวิตหลังแต่งงานนะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมองภาพในอนาคตที่มันชัดเจนแล้วก็มั่นคงมากขึ้น
ส่วนเรื่องทายาทสาวอายค่ะบอกว่าวางแพลนเอาไว้ประมาณสัก สองสาม ปีแล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่นะคะอยากจะโฟกัสเรื่องงานแล้วก็สร้างธุรกิจให้มันมั่นคงซะก่อน
ก็เลยทำให้สาวอายค่ะตัดสินใจไปทำการฝากไข่เอาไว้อันนี้สาวยุคนี้เขาฮิตเหมือนกันนะ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับมีเบบีในอนาคตค่ะ
แต่งงานมาได้ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วค่ะก็มันก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งของชีวิตเหมือนกันนะคะ
หนูรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงมากขึ้นมันอย่างเช่นแบบปกติเราเป็นแค่ตัวเราคนเดียวกับครอบครัวเรา
แต่อันนี้คือเป็นครอบครัวสองครอบครัวแล้วก็มีตัวพี่ว่านอีกคนนึงที่เข้ามาอยู่ในชีวิต
ปัญหาหรืออะไรที่เราเกิดขึ้นคุยกันมันมีเพื่อที่เราจะแก้ไขแล้วมันอยากไปต่อ
มันจะไม่เหมือน status ตอนเป็นแฟน baby เหรอคะณตอนนี้ยังไม่ได้ plan แต่ว่าหนูว่าฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว
ฝากไว้นานยังคะ ฝากไว้เมื่อไม่กี่เดือนเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่หนูคิดเลยว่าเออแบบเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้
หนูจะไม่สามารถมาอายุเท่านี้ได้แล้วในอีกห้าปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถ ไม่รู้ว่าเราจะรับประกันความรู้สึกของเราได้ไหมว่า
ถ้าเราอยากมีแล้วแล้ววันนั้นเราไม่ได้ทำอะไรไว้เลยยังอยากทำให้บริษัทมันมันอยู่ได้แล้วก็วางระบบให้มันโอเค
แล้วก็ยังสนุกกับการทำงานการเดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ หน้าสีตาน้องอายตอนเมื่อสักครู่ตอนแบบขั้นตอนอะไรนะพลอยเล่าหน่อย
เขาเรียกว่าการฉีดกระตุ้นฮอร์โมนให้แบบว่าไข่ของเราตกเยอะ
เวลาการเก็บไข่มันมีค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมยิ่งเราไข่ตกเยอะเนี่ย
อะไรทำนองนี้ พี่พลอยปีหนึ่งนี่เขาเอ่อฝากไข่นี่ประมาณกี่บาทอะ
แล้วแต่นะมันก็เป็นแสน เอาสตาร์ทสตาร์ท